ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีเหตุการณ์น่าตกใจนะคะ
พบศพชายปริศนาที่ถูกตัดทั้งศีรษะแขนแล้วก็ขานำร่างไปเผาในที่ดินของหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วห่างออกไปนะคะประมาณสี่สิบแปดกิโลเมตร
ปรากฏว่ามีคนไปพบชิ้นส่วนแขนและขาของมนุษย์ถูกเผาอยู่ริมถนนข้างทาง
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะคะว่าแขนขาที่พบกับชิ้นส่วนทางด้านของลำตัวของมนุษย์ที่พบเนี่ย
เป็นของคนเดียวกันหรือไม่นะคะเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
สภาพศพท่อนลำตัวของชายปริศนาถูกตัดแขนและขาก่อนเผาอำพราง
ถูกทิ้งอยู่ข้างทางบริเวณที่ดินโครงการบ้านจัดสรรร้างในพื้นที่หมู่สี่ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเร่งตรวจสอบสันนิษฐานเบื้องต้นว่าชายปริศนาที่เสียชีวิตอายุราว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
กลางอกพบบาดแผลถูกแทงที่หัวนมด้านขวาถูกตัดทิ้ง
สภาพศพถูกไฟไหม้ไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยผิวหนังในส่วนที่ไม่ถูกไฟไหม้
ยังมีรอยคราบเลือดติดอยู่จึงคาดว่าเสียชีวิตไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ในที่เกิดเหตุยังพบป้ายไวนิลและเศษเชือกไนร่อนสีขาวตกอยู่
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าเส้นทางถนนผ่านไปยังจุดเกิดเหตุเป็นถนนลูกรัง
ด้านในเป็นที่ตั้งของโรงงานอิดบล็อกและโรงงานผลิตตะกัว
ไม่พบแม้แต่บ้านคนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณสองข้างทางพบเศษขยะถูกเผาทิ้งอยู่หลายจุด
คนงานอายุ สี่สิบห้า ปีเล่าว่าช่วง เจ็ดโมงเช้าขณะเดินไปทำงานในโรงงาน ผ่านจุดที่พบศพ
ได้สังเกตเห็นกลุ่มควันเมื่อเข้าไปดูก็พบว่าเป็นชิ้นส่วนท่อนบนของชายปริศนาไม่มีศีรษะ
แขนขาถูกตัดจึงรีบแจ้งนายจ้างให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
เป็นคนหรืออะไรผมก็เข้าไปดูไปดูเขาก็บอกว่าออกมาเถอะผมก็ว่าผมว่าคน ผมก็บอกว่าคนผมก็เดินมาทำงานก็แค่นั้นแหละโอ้ยตกใจขาสั่นอะไรแบบนี้ อ๋อ อ๋อ แต่ว่าไม่มีไม่เห็นว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาแปลกหน้ามาจุดไฟอะไรมีไหม ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะ ครับ กระทั่งช่วงเที่ยงวันนี้
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าพบชิ้นส่วนมนุษย์ท่อนแขนและขารวมหกชิ้น
ถูกนำใส่ถุงดำก่อนนำไปเผาอำพราง
บริเวณริมถนนสายสามสี่เจ็ดในพื้นที่หมู่เก้า
ตำบลบางประแดงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ห่างจากจุดแรก สี่สิบแปด กิโลเมตร
ผู้ใหญ่บ้านทุ่งศรีโพยืนยันว่า
วันที่ผ่านมาไม่พบประวัติคนหายออกจากพื้นที่
ซึ่งผู้พบชิ้นส่วนท่อนแขนและขา
คือสามีภรรยาขี่ซาเล้งเก็บขยะผ่านมาพบ
ก่อนเร่งประสานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
ริมถนนสายสามสี่เจ็ดในเขตตำบลบางประแดง
เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานว่าพบชิ้นส่วนมนุษย์
ซึ่งบริเวณจุดนี้เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานค่ะว่า
คนก่อเหตุได้นำชิ้นส่วนท่อนแขนและขา
ใส่ถุงดำก่อนจะโยนทิ้งและเผาอำพรางค่ะ
การพบศพถูกเผาทิ้งปริศนายังมีคำจากนายสุนันจิตเหิมอายุหกสิบปี
ชาวบ้านใกล้เคียงกับจุดที่พบชิ้นส่วนท่อนแขนและขา
ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
เปลวไฟลุกโชนอยู่ในจุดดังกล่าว
แต่ไม่ได้เอกใจและไม่พบบุคคลปริศนาหรือรถต้องสงสัยในจุดนั้นด้วย
ไม่ได้สนไม่ได้มองเลยเขาเห็นเรายืนตรงนี้เราก็เห็นแต่ไฟขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มองอะไร เห็นไหมล่ะก็คือผ่านๆไปเราก็ไม่ได้มองว่า
มีใครหรืออะไรเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น ศพตรงนั้นเจอศพตรงนั้นอะไรตรงนั้นเราก็ไม่ได้สนใจก็ไฟลุก
ธรรมดาปกติมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เหมือนกับลามไหม้ย่าธรรมดานะครับ มันก็เหมือนไหม้
ย่าจุดหญ้าธรรมดาเนี่ย กลิ่นของควันไฟ ไม่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่รู้เลยตอนนั้นไม่ พันตำรวจเอกชัยนรงค์สมเพราะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ระบุว่าบาดแผลของชิ้นส่วนแขนและขา
เมืองต้นสันนิษฐานว่าคนก่อเหตุไม่มีความชำนาญในการชำแหละศพ
ประกอบกับมีพยานแวดล้อมพบเห็นเปลวไฟริมถนนสายสามสี่
ในช่วงสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขณะที่จุดแรกมีพยานพบเห็นเปลวไฟในช่วงเช้ามืดของวันนี้
คาดว่าคนก่อเหตุนำชิ้นส่วนแขนและขามาเผาอำพราง
ก่อนจะนำชิ้นส่วนท่อนลำตัวไปเผาอำพรางในจุดแรก
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสืบหาข้อมูลคนหายในพื้นที่และในจังหวัดใกล้เคียง
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ข้างเคียง
รวมทั้งตรวจสอบชิ้นส่วนศีรษะในจังหวัดใกล้เคียงเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี ยุทธนาบุตรโตถ่ายภาพรวิการแก้ววิจิตรข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน